ผมพาคุณน้ำแข็งกับคุณผู้ชมไปเที่ยวดวงจันทร์หน่อยดีกว่า

เหมือนมากเหมือนมากไปดูก่อนเลยครับ
ยาย ยายมาทำอะไรเนี่ย
โอ้ยเพิ่นได้ยินเพิ่นมาทางนี้อั่นมีสาวว่ายน้ำไว้
อาบน้ำติยาย เอาก็ดีแท้
ไอ้ก็มาอาบน้ำเดี๋ยวเพิ่นเปิด

อยู่บ้านใดล่ะยายอยู่อั่นหมองเที่ยวนี่

ป้าแดงไปแถบตูไปบ้านน้องต่อบ้านหนึ่ง

น้องแม่งไปนี่แม่ก็เลยมาอาบน้ำเล่นแมวยุ่งนี่แม่ ดีเอาก็ดี
แท้ ไม่

ก็เลยประชดซะเลยกระโจมอกไป

นี่ไปนั่งควักน้ำแบบนี้นะครับ

งานที่รับผิดชอบช่วยหน่อยนะฮะสมาชิกในเขตพื้นที่ก็โดนด่าโดนตำหนิกัน
ช่วยช่วยกันลงพื้นที่ไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านหน่อยเถอะค่ะก่อนจะพังไปมากกว่านี้
รอสองสิ้นเดือนแล้วจะเข้าสิ้นเดือนที่สามแล้วถ้า เขาบอกว่าถ่ายอยู่ด้วยจ้
หมายถึงว่ารออยู่นะภาษาอีสานคือถ่าอยู่ด้วยจ้าถ่าเจ้าอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ
คือรออยู่นะเหมือนกับว่ามีการแจ้งไปแล้วแล้วรับปากว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนจะมาทำให้
แต่ผ่านไปสองสามเดือนแล้วยังไม่มาอะไรประมาณนี้ในคลิปก็เลยมีคุณป้าคนนี้เขาก็ไปถ่าย
คอนเทนต์ประชดประชันซะหน่อยนะฮะถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นแอ่งน้ำแบบนี้
อันนี้คือถนนสายบ้านป่าแดงนะฮะบ้านหนองฮูฮะตำบลดู่น้อยที่อำเภอจตุรพักษ์พิมานที่จังหวัดร้อยเอ็ด
นะฮะมันประหนึ่งเป็นถนนโลกพระจันทร์นะฮะคุณผู้ชมถนนเส้นนี้มีประหนึ่งเป็นสระว่ายน้ำ
พร้อมกับต้นกล้วยที่ปลูกอยู่บนถนนเอาไว้เลยนี่นี่ทำทำคอนเทนต์กันแบบนี้เลยนะฮะ
มีชาวบ้านหลายคนเขาเอาต้นไม้มาปลูกซะเลยไม่ซ่อมใช่ไหมงั้นปลูกเลยแล้วกัน
ประท้วงเลยเอาปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวมาลงเลยนะ
เป็นการประท้วงเชิงสัญลักษณ์เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
กรมไหนฮะรับผิดชอบหรืออบตอบจไปดูหน่อยเถอะ
โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนเนี่ยมันเดือดร้อนหนักเหลือเกินนะฮะ
หลังจากโพสต์ไปชาวเน็ตก็เข้าไปแชร์ไปคอมเมนต์กันเยอะนะฮะ
แล้วบอกว่าโอ้โหนี่เคยเคยนำเสนอข่าวไปเคยโพสต์กันไปนานแล้ว
ยังไม่ทำอีกเหรอนะฮะล่าสุดแล้วกันเมื่อวานนี้ครับผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปเจอกับคุณป้าคุณพี่แล้วกัน
คุณพี่น้ำอ้อยอายุสี่สิบหกปีเป็นสมาชิกอบตดู่น้อย
เขาบอกว่าก็จากคลิปนั่นแหละเขาเป็นคนถ่ายคนโพสต์เองนั่นแหละนะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาร้องทุกข์มาเดือดร้อนก็เลยลงพื้นที่ไปถ่าย
แล้วก็เอาไปโพสต์นะฮะตรงนี้ระยะทางตรงนี้สักประมาณหนึ่งกิโล
ชาวบ้านสี่ห้าหมู่บ้านต้องใช้สัญจรผ่านไปมาแต่มันลำบากเหลือเกิน
โดยเฉพาะฝนตกแล้วจะมีแอ่งตรงนี้น้ำมันท่วมขัง
บางครั้งก็เกิดอุบัติเหตุเพราะไม่รู้ว่าหลุมตรงนี้มันลึกขนาดไหน
ก่อนหน้านี้อบจร้อยเอ็ดเคยมาซ่อมแซมแต่บางส่วนเท่านั้นให้สัญจรผ่านไปมาได้
แล้วก็บอกว่าสิ้นเดือนสิงหาคมจะมาซ่อมให้
แต่เนี่ยมันเข้าเดือนตุลาแล้วไง

ตนเองก็เลยมาถ่ายคลิปแบบนี้
เพื่ออยากจะเป็นเสียงสะท้อนให้ชาวบ้านถึงความลำบากที่เกิดขึ้น
วิงวอนอบจร้อยเอ็ดถ้าเกิดว่ามีงบประมาณ

แต่คงต้องวิงวอนมากไปกว่าอบจหน่วยงานที่ดูแลอีกทีนึง
เอางบลงไปให้อบจที่ร้อยเอ็ดเขาหน่อย

กรมไหนกระทรวงไหนรับผิดชอบก็ตรวจสอบหน่อยละกันนะครับ
ย้ำพิกัดกันนะคะที่สายบ้านป่าแดงบ้านหนองฮูนะคะ
จตุรพักษ์พิมารของ ร้อยเอ็ด นั่นเองนะคะร้อยเอ็ดครับ
เห็นแบบนี้แล้วโอ้โหน้ำเนี่ยมันเป็นสีแบบส้มเป็นชาไทยชา เย็นเลยอะ ใช่ครับ